เกิดขึ้นช่วงสงกรานเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดศรีสเกต
ก็เป็นเรื่องราวทะเลาวิวาสของกลุ่มวัยรุ่น
เขาจะเล่นสาดน้ำเล่นปะแป้งกัน
แต่ว่าท้ายที่สุดไม่พอใจก็เลยยิงกัน

บรรยากาศไปดูกันหน่อยช่วงของการจัดงาน
มีเพื่อนเล่นกีต้าให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
เป็นความโศกเศร้าเสียใจของกลุ่มเพื่อนผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ทั้งเล่นกีต้าร่วมกันร้องเพลง

ซึ่งเป็นวัยรุ่นหนึ่ง
คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในช่วงสงกราน
คือชายคนนี้เขามากับเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่จากต่างอำเภอ
เข้ามาเล่นน้ำในตัวเมืองศรีสะเกดที่ถนนขุขัน
ถนนเส้นนี้เขาเล่นน้ำกันเหมือนถนนเข้าสารนะคะ

แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยไปปะแป้งผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ผลักอกออก

วัยรุ่นด้วยกันก็แปะไปเรื่อยเลย

เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายเขาบอกว่า
เฮ้ยเป็นผู้ชายปะแป้งทำไม

ตามประเพณีไทยก็สามารถที่จะประกันได้เล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามีเรื่องของฤทธิสุรามาเกี่ยวกันด้วย

เขาก็เลยเอาปืนขึ้นมากราดยิง

ซึ่งก็ทำให้ครอบครัวนั้นโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
งานจัดอยู่ที่วัดหนองคูค่ะ
หลายคนไปร่วมงานก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
โดยนายประจวบสารธรรมพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว

การที่ต้องสูญเสียไปครั้งนี้ถือว่าครอบครัวเสียใจมากนะคะ
และที่สำคัญน้องก็ยังอายุน้อยอยู่ด้วย
ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เกิดมาเป็นลูก

เสียใจสุด
เพราะว่ามีลูกชายเพียงคนเดียวได้มาสูญเสียไปอย่างนี้
ผมกับ แม่กับน้อง ลูกสาว
ความรู้สึกคือมันจะพูดพูดไม่ออกนะครับ
หนูก็อยากให้ทุกคนเป็นชื่อเป็นเสียงช่วยตามหาคนร้าย

เพราะว่าน้องหนูเขาเป็นเด็กดีค่ะ
เชื่อฟังพ่อแม่ไม่ค่อยมีปัญหากับใครหรอกค่ะ
หนูก็อยากให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาตามหาคนร้ายให้ได้ด้วยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะ
ทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางตำรวจก็ตรวจสอบภาพ
แล้วก็ลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนพยาน
เพื่อติดตามกลุ่มมือปืนผู้ก่อเหตุมาโดยตลอด
ทราบว่ามีผู้ก่อเหตุร่วมกันสี่คน
แล้วขอสารออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคน
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้

ยังไงก็แล้วแต่ก็จะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้